ส่วนเหตุการณ์นี้เราก็ตามความคืบหน้าให้ค่ะ
กรณีที่เด็กผู้หญิงอายุหกขวบอะค่ะ
ถูกคนล่วงละเมิดทางเพศในโรงเรียนเลยนะคะ

คือแม่บอกว่าเมื่อช่วงวันที่เจ็ดมิถุนายนที่ผ่านมา

แล้วก็สังเกตว่าที่อวัยวะเพศบวมแดงผิดปกติ
ก็เลยถามลูกสาวว่าไปโดนอะไรมา

บอกว่ามีคุณลุงคนนึงเข้ามาในห้องเรียนตอนเช้า
ขณะที่จะไปเข้าแถวเคารพทงชาติลุงได้ล่วงละเมิดทางเพศ
แล้วก็ให้เงินยี่สิบบาทแต่ลูกสาวไม่รับไว้
แต่เหตุการณ์มันผ่านมาเนี่ยจนถึงวันที่ยี่สิบห้ามิถุนายนแล้ว

แม่ของเด็กก็เลยมาติดตามความคืบหน้าทางคดี
แล้วก็ไปร้องทุกข์กับทางมูลนิธิปวีนาหงษกุล

ทีมข่าวของเราก็เลยลงพื้นที่ไปสอบถามเรื่องนี้ค่ะ
ตัวคุณแม่บอกว่าเจ็ดมิถุนายนแม่ถึงรู้เรื่อง
เพราะว่าอาบน้ำให้ลูกสาวแล้วอย่างที่บอกเห็นความผิดปกติ
แล้วลูกสาวก็เล่าให้ฟังนะคะว่า
พอถูกคุณลุงคนนี้ไปล่วงละเมิดทางเพศตอนเช้าเนี่ยนะ
ลูกสาวไปเล่าเรื่องนี้ให้ครูประจำชั้นฟัง
แต่ครูประจำชั้นไม่เชื่อ
แล้วบอกลูกสาวแม่ว่าเดี๋ยวจะตีนะ

แม่ก็เลยไปถามครูประจำชั้นที่โรงเรียน
ครูประจำชั้นก็ไม่ให้ความร่วมมือกับแม่
ครูประจำชั้นเหมือนกับไม่เชื่อว่ามีการข่มขืน
ล่วงละเมิดทางเพศเกิดขึ้นในโรงเรียน

พ่อเลี้ยงเป็นคนทำเด็กหรือเปล่า

แม่ก็เลยมาร้องขอความเป็นธรรมนะคะ
แล้วก็ไปขอตรวจสอบภาพจากกล้องวงจรปิด
ทีนี้พอไปดูกล้องวงจรปิด
มันมีภาพชายสูงวัย
เดินเข้าไปในห้องเรียนจริง

โรงเรียนอ้างว่าไปถามผู้ชายคนนี้แล้ว
เขาบอกว่าแค่เข้าไปเล่นจี้เอวเด็ก

กับครูประจำชั้นกับโรงเรียนนี้ที่นิ่งเฉยไม่ตรวจสอบอะไรให้
แม่บอกว่าเดี๋ยวจะให้ลูกสาวย้ายไปเรียนที่อื่นนะคะ
แล้วก็ลูกสาวบอกว่าไม่อยากตอบคำถามเรื่องนี้แล้วอะ
ต้องเล่าเรื่องเดิมซ้ำเด็กผู้หญิงอายุแค่หกขวบ

ก็คือว่าไม่เคยดุไม่เคยตีน้อง
แต่ว่าทำไมครูเขาถึงคิดแบบว่าไม่โทษลุงทำไมมาโทษพ่อเขาอะไรประมาณนี้
เราเสียความรู้สึกที่ว่าครูมีอะไรครูไม่โทรมาบอกจะเล็กจะน้อยก็บอกเราก็ได้
เราจะได้ไปดูด้วยตัวเองว่าเออน้องโดนจริงไหมอะไรไหม
เขาก็ไม่โทรมาจนแบบว่า ครูเขาไม่อะไรเลยอะเขาเงียบไปเลย
ทำไมในความคิดเราอะแบบว่า
มีแค่คนภายในโรงเรียนรู้ คนภายนอกโรงเรียนในรอบโรงเรียนไม่รู้เลยว่ามีเหตุการณ์นี้เกิดขึ้น
แล้วตำรวจไปหาตำรวจว่าคนร้ายหนีไปแล้วมันจะหนีไปได้ยังไงถ้าเป็นคนในโรงเรียนไม่บอก
ในความคิดหนูนะ อืมทีมข่าวของเราก็เลยช่วยตามความคืบหน้าเพิ่มเติมให้ด้วยนะคะ
ไปสอบถามคนที่อยู่รอบรอบโรงเรียนที่เกิดเหตุนะคะเอารูปไปเลยเอาภาพผู้ชายที่อยู่ในกล้องวงจรปิด
ครับไปถามพ่อค้าขายน้ำที่อยู่หน้าโรงเรียนนะคะนายอุดรพงศ์ประพันธ์
เขาบอกว่าไม่เคยเห็นผู้ชายในภาพนี้มาก่อนนะคะ ถ้าเป็นผู้ปกครองของเด็กในโรงเรียนต้องคุ้นหน้าบ้างแหละ
อืม แต่ว่าเมื่อสองสัปดาห์ก่อนมีตำรวจสายตรวจเข้ามาสอบถามแล้วก็ทิ้งภาพถ่ายของผู้ก่อเหตุเบื้องต้นเอาไว้แล้ว
ชาวบ้านในพื้นที่ก็เล่าให้ฟังเหมือนกันบอกว่าปกติช่วงเช้าจะมีครู
มีพันโรงของโรงเรียนยืนรับเด็กนักเรียนอยู่หน้าโรงเรียน
ช่วงเข้าแถวเคารพทงชาติตามอาคารเรียนจะไม่มีเด็กนักเรียนแล้วก็ไม่มีครูอยู่ในห้องนะคะ
ก็เลยคาดว่าคนร้ายเนี่ยใช้จังหวะช่วงลับตาคนก่อเหตุกับเด็กค่ะ
รู้ข่าวตอนเช้าเอง เคยเคยสังเกตไหมตอน มันจะเงียบใช่ข้างบนอะ
ช่วงช่วงก่อนเข้าแถวนี่คือบนบนอาคารนี่คือจะเป็นยังไงบ้าง ก็คือมันจะเงียบค่ะ
เท่าที่เห็นนะคะก็เด็กจะอยู่ข้างล่างหมดก็คือบนตึกมันก็จะเงียบเงียบอะ
บางวันก็มีบางวันก็ไม่มี แล้วพวกแม่ค้านี่มาขายของทุกวันตอนเช้า ใช่.
ใช่ตอนเช้าแม่ค้ามาขาย สัมภาษณ์แม่ค้าพวกนั้นอะ สัมภาษณ์มาดูว่า สัมภาษณ์แล้วก็ไม่เคยเห็นเหมือนกัน อืมไม่ไม่คุ้นอะ
และวันนี้นะคะทางคุณปวีนาหงสกุลประธานมูลนิธิปวีนาหงสกุลเพื่อเด็กและสตรี
พร้อมกับแม่ของเด็กหญิงผู้เสียหายเข้าพบพันธุ์ตำรวจเอกพีรเดชเจริญเดช
ผู้กำกับการสพเมืองนครปฐมเพื่อติดตามความคืบหน้าทางคดีนะคะ
คดีนี้อุกอาจค่ะกล้าก่อเหตุในโรงเรียนค่ะ
หลังจากนี้เนี่ยจะมีการประสานไปยังกระทรวงยุติธรรมนครปฐมด้วยนะคะ
เพื่อช่วยเหลือเยียวยาเด็กหญิงวัยหกขวบผู้เสียหายรวมถึงครอบครัวของน้องด้วย
แล้วก็จะมีการประสานไปยังกระทรวงศึกษาธิการให้ช่วยเรื่องของการย้ายโรงเรียนหน่อย
ประเมินสถานศึกษาให้ด้วยค่ะ จะได้ลดความเสี่ยงที่จะมาเกิดเหตุร้ายในโรงเรียนนะคะครับ
อืมล่าสุดครับพลตำรวจตรีคำรณบุญเลิศผู้บังคับการตำรวจภูธรจังหวัดนครปฐมบอกว่า
ตอนนี้รู้ตัวคนก่อเหตุแล้วนะครับเป็นคนในพื้นที่อำเภอนครชัยศรีจังหวัดนครปฐม
แต่ว่ามีที่อยู่อาศัยไม่เป็นหลักแหล่งนะฮะทราบชื่อแล้วด้วยชื่อว่านายสนองเข็มทองอายุสี่สิบแปดปี
ตำรวจได้ขออนุมัติศาลออกหมายจับแล้วนะครับคาดว่าจะตามจับตัวได้ในเร็วๆนี้นี่นายคนนี้นะครับ
ขณะที่ในส่วนของโรงเรียนตำรวจได้สอบปากคำครูประจำชั้นไปแล้ว
หลังจากนี้จะตรวจสอบว่าทำไมโรงเรียนปล่อยประละเลยให้บุคคลภายนอกเข้าไปก่อเหตุแบบนี้กับเด็กได้
ภาพจากกล้องวงจรปิดพบว่าชายคนนี้ก่อเหตุฉุดกระชากเด็กคนอื่นด้วยนะ
ตำรวจอยู่ระหว่างขยายผลว่าที่ก่อเหตุกับเด็กคนอื่นเนี่ยมีมากน้อยขนาดไหนแล้วไปทำอะไรบ้าง
เบื้องต้นข้อหาก็คือกระทำอนาจารย์เด็กอายุต่ำกว่าสิบห้าปี นะคือนอกจากต้องรอบคอบแล้วก็ดูแลอย่างดีแล้วเนี่ย ค่ะ
เวลามันเกิดเหตุแล้ว ต้องไม่ทำแบบนี้ ใช่คือ ต้องตรวจสอบให้ค่ะอย่า ปัดความรับผิดชอบ
แม่มาบอกเด็กมาบอกแล้วกลายเป็นแบบไม่เชื่อไม่ไม่รู้เรื่องไม่จัดการอะไรไว้ก่อนอย่างนี้ไม่ได้ ค่ะ